แล้วปฏิหารก็มีจริงครับ

ภาพแรกที่ออกมาจากถ้ำ
โดยทีมกู้ภัยทีมค้นหา
เห็นภาพของเด็กทั้งสิบสามคน
ผมคิดว่าคนที่ดูโทรทัศน์อยู่
คงคิดเหมือนกันมีความรู้สึกเดียวกัน
คือมีน้ำใสซึมออกมาจากเบ้าตา
ตีใจครับตื้นตันใจสงสารเด็ก

ในภาวะอย่างนั้นประมาณสิบวัน
มีคำบอกเล่าจากทีมค้นหา
ส่งมาถึงปากถ้ำบอกว่า
เด็กบอกว่าข้างในลำบากมาก
ต้องยังชีพด้วยการเอามือไปรองน้ำ

ฝนที่หยดลงมาจากช่องถ้ำ

ข้างในมืดมาก ต้องเอามือคลำคลำกัน
เพื่อให้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหน
บางคนร้องไห้จนหมดเสียงจะร้อง
ถ้าย้อนกลับไปดูนาทีประวัติศาสตร์เมื่อคืนนี้
นาทีที่เราได้ข่าวดี
นาทีที่ผู้ว่าออกมาให้ข่าว

พบหน่วยซีนได้เชิญท่านผู้ว่านรงศักดิ์
ไปที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ระหว่างเดินทางกันไปทั้งสองคน
ได้หยุดพูดหยุดคุยกันด้วยสีหน้า

จะโผล่เข้ากอดผบหน่วยซีน
และเดินต่อไปยังห้องประชุม
จากนั้นก็เรียกเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าไป

รวมทั้งไม่ยืนยันว่าเจอสิบสามคนหรือไม่
จนกระทั่งครึ่งชั่วโมงต่อมา
เวลาที่ทุกคนรอคอยด้วยใจระทึกก็มาถึง
เมื่อผู้ว่าเชียงรายเดินออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
พร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้
หน่วยซีนดำน้ำทะลุผ่านจุดสามแยก
เข้าไปจนถึงจุดพัทยาบีช
แล้วก็พบกับทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นนาทีที่คนไทยตื่นเต้น
หลายคนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับก่อติดข่าว
คนไทยมองเห็นอะไรบ้างกับการปฏิบัติการค้นหาทีมหมูป่าคราวนี้
เราได้เห็นรากเง่าทางจิตใจของคนไทยที่ มีอัตลักษณ์พิเศษจริงๆครับ
เมื่อมีภัยคนไทยรวมใจกัน
อาสากู้ภัยทั้งหลายไม่รู้มาจากไหนต่อไหน
อยู่กันที่ไหนก็มุ่งหน้าไปสู่ ดอยหลวง ด้วยความยากลำบาก
ท่ามกลางความหลากหลายของการปฏิบัติหน้าที่
มีกลุ่มคนสี่ห้าคนไม่เป็นข่าวหรอกครับ
แต่มีคนส่งคลิปมาให้ดู เป็นทีมเก็บรังนกจากเกาะลิบงครับ
ในคลิปนี้เขาบอกว่า พี่ๆมาจากจังหวัดตรังมีอาชีพรับจ้างเก็บรังนก ที่เกาะลิบง
มาช่วยน้องทีมหมูป่า
มันตื้นตันมันน้ำตาปริ่มพูดต่อไปไม่ได้เลยพี่ๆเขาไม่มีเงิน ต้องรวบรวมเงินจากคนในหมู่บ้านเดียวกัน
จากชาวบ้านเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ยังไม่คิดเลยว่าตอนกลับจะเอาเงินจากไหน คิดแต่ว่าให้รีบมาช่วย เดี๋ยวไม่ทันการ
เขาเอาความชำนาญและความตั้งใจมาช่วยเด็กๆ เขาทำผลงานได้น่าทึ่งสามารถมุดลงไปในโพรงถ้ำสี่สิบเมตร โดยไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
ที่สำคัญพวกพี่ๆเขามีใบอนุญาตมาด้วย กลัวว่าเขาจะไม่ให้ปีน เขาลงเรือหางยาวเพื่อข้ามฟากจากเกาะลิบง มายังฝั่งในอำเภอกันตังจังหวัดตรังก่อนนั่งรถไปสนามบินหาด
ใหญ่ แล้วเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านและผู้คนในพื้นที่ได้ระดมทุนช่วยค่าเดินทาง โดยเฉพาะค่าเครื่องบิน ที่ต้องจ่ายคนละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ทันทีที่เดินทางไปถึงถ้ำ พี่ๆเขาก็รีบปีนป่ายหาทางเข้าถ้ำทันที ขอเพียงแค่อาหารเล็กๆ
น้อยติดตัวเท่านั้น แล้วได้บอกก่อนหน้านี้ว่าจะปักหลักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะพบสิบสามชีวิต ไม่ว่าจะต้องใช้เวลากี่วันก็ตาม
ท่านมองเห็นความยิ่งใหญ่ในหัวใจคนเก็บรังนกไหมครับ ไม่มีตังค์แต่อยากมา ได้ค่าเครื่องบินมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะกลับยังไง

เป็นอัตลักษณ์ของหัวจิตหัวใจคนไทย
ท่านผู้ว่า บอกว่าคนที่มาร่วมกันช่วยเหลือ ทั้งอยู่เบื้องหน้าอยู่เบื้องหลังเยอะแยะไปหมด

เราได้เห็นปรากฏการณ์หลายคน ว่าไม่ได้เลยนะครับถ้าใครจะมาบอกว่า มาทำงานเพื่อมีชื่อมีเสียง
ว่าไม่ได้เลยเพราะหลายคนทำงานในจุดที่คนอื่นมองไม่เห็นเยอะแยะไปหมด
ทั้งทีมเบื้องหน้าและทีมเบื้องหลัง
นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
เหล่านี้คือเรื่องราวที่จะบันทึกไว้อีกนานแสนนานครับ
หลังจากนี้ไปไม่กี่วันถ้ำดอยหลวงขุนน้ำนางนอน ก็จะกลับไปสู่ภาวะปกติ

ทิ้งไว้แต่ความทรงจำแห่งน้ำใจไมตรี
ที่ผมคิดว่าอย่าว่าแต่เมืองไทยเลยครับ
โลกทั้งโลก ก็ต้องจับตามองเรื่องนี้
วันนี้คนไทยหายใจโล่งอก
โดยเฉพาะคนที่เห็นภาพทีมหมูป่าอยู่กันพร้อมหน้า
ผมขอบันทึกประวัติศาสตร์
ในคราวนี้ หลังจากได้เห็นภาพ
ได้ฟังเสียงท่านผู้ว่าแถลงข่าวเมื่อคืน
กรอนบทนี้ก็ไหลออกมา
ได้ยินไหมเสียงถอนหายใจไทยทั้งชาติ
ได้ยินไหมเสียงประกาศท่านผู้ว่า
ว่าพบแล้วเจอแล้วพร้อมภาพมา
เห็นดวงใจแก้วตามายืนยัน
ได้ยินไหมเสียงแห่งความดีใจใช่ไหมนั่น
ปาดน้ำใสเอ่อเบ้าตาด้วยตื้นตันร่วมส่งใจมารับขวัญณวันนี้
ว่าขวัญเอ่ยขวัญมา ร่วมส่งขวัญมาหาถึงที่นี่
ส่งหนูกลับสู่อ้อมอกที่เคยมี ถึงทิ้งเรื่องราวแห่งไมตรีให้จดจาน
จารึกว่าภารกิจนั้นยิ่งใหญ่ จะนึกถึงทีมกู้ภัยทุกทุกท่าน
บันทึกไว้ให้เห็นเป็นตำนาน จารึกความกล้าหาญให้จดจำ
ขอคารวะสะดุดี

ทุกฝ่ายที่หลั่งไหลไปที่ถ้ำ ได้ชีวิตมาตอบแทนสิ่งที่ทำ
จึงขอย้ำใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
จึงขอย้ำใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
ขอกรอนบทนี้แทนคนไทยทุกคน แต่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการภารกิจสำคัญใน

เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
จนกว่าจะเจอจุดหมาย
ที่อาจจะไกลแสนไกล
และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง
วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่

มีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่
กว่าจะเจอจุดหมาย
ที่อาจดูไกลแสนไกล
ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง
จึงอยากจะขอ
ส่งเพลงนี้แทนพลัง
ว่าอย่ากลับหลัง
ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม